เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่านะคะใต้ฝุ่น
อัปเดตกันหน่อยซิเขาบอกว่าเป็นฟรีแลนซ์นะแต่ว่าทำไมทำไมนะคะ
มีผลงานเพลงกับโมโนด้วยนะ
แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังยืนยันนะว่าตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์เหมือนเดิมค่ะ
ไม่ได้ย้ายมาประจำอยู่ค่ายนะ
ส่วนเรื่องความรักกับแฟนสาวนอกวงการก็ตอนนี้แฮปปี้ดีค่ะไม่ต้องห่วงเลย
แม้บางทีไต้ฝุ่นจะอวดซิกแพคจนมีเก้งกวางทักแชทมาลวนลาม
ทางตัวหนังสือนะหนักข้อเข้าค่ะ
มีถึงขั้นขอซื้อบริการเลยก็มีนะ
ฝุ่นรู้สึกไงเดี๋ยวขอฟังหน่อยค่ะ
บล็อกมาแบบแซวเอยอย่างพี่แมนนี่เขาโดนแบบว่าทักทาย
ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะ?
แต่ว่าผมเลือกที่ไม่อ่านมากกว่า
แต่เก้งกวางก็ขวัญใจก็อาจจะเพิ่มปริมาณมากขึ้น

จริงต้องขอบคุณด้วยซ้ำ แบบ follower ของผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นเป็นแบบเพศที่สามเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ผม happy นะเวลามาเม้นต์กันสนุกคือต้องขอบคุณด้วยซ้ำเพราะว่า เขาก็ให้การสนับสนุน ใจเราก็คนที่เราคุยเขาไม่ว่าเนาะห่วงไหมคะแบบ ไม่ว่าไม่ห่วงครับ
คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เขาคนที่มาฟอโลเราก็ไม่ได้ผิด
อะไรอย่างเงี้ยมันคือการสนับสนุนการชื่นชอบเฉยๆ ก็นิดๆหน่อยๆเขามีกล้ามเขามีซิกแพคก็ต้อง ขายของอวดของเขานิดนึงนะคะเพราะว่าออกกำลังกายหนักมากเลยนะไต้ฝุ่นนะคะเดี๋ยวก็มีผลงานเพลงมีผลงานละครแฟนก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ค่ะ